ปล่อยข้ามไปเรื่องควายไม่ต้องสนใจแล้ว

โปรดิวเซอร์บอกไปเรื่อง ช้าง เลยพอ เรื่องควายไปกัน ที่ เรื่องช้างดี กว่า
เมื่อวานนี้จำกันได้ไหมที่ฉันนำเสนอไป
เกี่ยวกับกำนันชื่อดังแห่งเมืองตรังเนี่ย

แต่ว่าวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิมแน่นอน
เพราะว่าข้าราชการครูบำนาน
ที่อำเภอทะปุดจังหวัดพังงาค่ะ

พร้อมกับมีนางรำหน้านาคมาด้วย

เห็นบรรยากาศแล้วขอลุกขึ้น

เถอะเนาะดิฉันตกใจมากเลยใครรำอยู่ข้างหลัง มี เอาไปแล้วเอาหายไปแล้ว
ลังงานบางอย่างซ่อนตัว อยู่ ตกใจมาก เห็น บรรยากาศแล้วบอกเลยว่า เนี่ย ค่ะ หายไปแล้ว เออ เออเป็นปาฏิหาริย์อะไรหรือ เปล่าเอามาอีก แล้ว เอามาอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวยังไงเนี่ย ออกไปก่อน อ่านข่าวก่อน สำหรับ งานนี้ นะคะ เป็นงานบวช ของนาย สิทธิ พรศรีสงครามค่ะเป็น บุตรชายของครูรองนะคะ เออ ที่ นี่เขาดูง่ายๆดีนะ เออเพื่อนบ้านเพื่อน บ้าน ค่ะ

หวัดพังงา โอ้ตายแล้ว
นำช้างสิบเอ็ดเชือกแห่นาคระยะทางกว่าสองกิโลเมตร
จากบ้านมุ่งหน้าวัดโคกสวยตำบลโคกเจริญค่ะ
โดยขบวนแห่นาคนำหน้าด้วยนางรำแล้วก็คณะกลองยาวนะคะ
ตามมาด้วยช้างน้อยคอยเต้นตามจังหวะกลองยาวที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละ

น่ารักมากเลยมียืนสองขาได้ด้วย

ฮูลาฮูปเนี่ยน้องใบตองเต้นเก่งมาก ไม่ใช่เฉพาะเอวนะคอแขนขา พริ้วมาก ดิฉันคงจะไม่พริ้วเท่าคุณ ทำได้หมด
เดี๋ยวฉันอยากให้ทีมงานหาฮูลาฮูปนะคะดูว่าระหว่างช้างกับคุณชนะอันไหนน่ารักกว่ากัน
มาต่อส่วนนาคแล้วก็ญาติญาติพร้อมกับเครื่องอัฐบริขาร
ก็นั่งโดดเด่นเป็นสง่าอยู่บนหลังช้างตัวใหญ่เลยค่ะ
โดยมีเพื่อนบ้านเข้าร่วมงานจำนวนมากทำให้ขบวนแห่ยาวเหยียดเลย
สร้างความสนุกสนานให้กับผู้เข้าร่วมงานตลอดทางเลยนะคะ
เมื่อถึงวัดช้างได้นำขบวนแห่รอบพระอุโบสถทั้งหมดสามรอบ
ก่อนจะหยุดให้นาควานเหรียญโปรยทาน
งานนี้เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยแย่งกันมันเลยล่ะค่ะฝุ่นตลบอบอวนเลย
หลังจากนั้นก็นาคนะคะได้เข้าโบสถ์ประกอบพิธีตามศาสนาค่ะ
แต่ว่าความสนุกสนานยังไม่จบเท่านี้นะคะ
เจ้าก้านกล้วยค่ะคุณค่ะช้างน้อยแสนรู้วัยสามปีนะคะ
ตามพ่อแม่มาร่วมขบวนแห่นาคโชว์ลีลาเต้นสุดมันกับคณะกลองยาว
สาวเห็นแล้วไม่รอรีต่างเข้ามาเซลฟี่ด้วยมากมายจ้า

ก็เมื่อสักครู่นี้เห็นสาวเขาเซลฟี่กับช้าง

ติดคุณนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์เมื่อ
คุณ ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ยังอยู่ไหม
เมื่อกี้ผมว่าคุณผู้ชมก็เห็น เห็นแวบไปแวบมา
เพื่อนบ้านเราไงคะ มีคนเห็นกับเราใช่ไหมดิฉันไม่ได้เห็นคนเดียวนะ
แล้วตกใจมากเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหลัง
กลับมาที่เรื่องช้างกันต่อ เอาล่ะมาดูกันว่า
คุณครูรองคุณพ่อของพระตอนนี้เป็นพระแล้วนะคะ
เขาบอกเลยว่ามีลูกชายอยู่คนเดียว
เมื่อลูกอยากจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ก็ดีใจมากเลย
จึงตั้งใจอยากจะจัดงานให้ยิ่งใหญ่
และนำประเพณีโบราณในอำเภอทัพปุดมาใช้ด้วยนะคะ
เพราะว่าทุกงานบวชจะมีการแห่นาคด้วยช้างนั่นเอง

เพราะว่าญาติครูรองส่วนใหญ่มีอาชีพเลี้ยงช้างเพื่อการท่องเที่ยว
ญาติก็ได้มีการตั้งกลุ่มกันเป็นกลุ่มช้างให้
นำช้างตามแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสุราธานีภูเก็ต
และพังงารวมทั้งหมดสิบเอ็ดเชือก
มาร่วมพิธีอุปสมบทหลานชายอย่างยิ่งใหญ่นะคะ
นับว่าเป็นการแห่นาคที่เขาบอกเลยว่า
ใช้ช้างมากที่สุดในจังหวัดพังงาของปีนี้เลย
บอกไปแล้วงานนี้ใช้ช้างทั้งหมดสิบเอ็ดเชือก
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะไม่ใช่ประมูล
เออก็เป็นความเชื่อนะ
เพราะบางจังหวัดเขาก็จะขี่ม้าบ้างขี่วัวบ้างนะคะ

คน ใช่ อันนี้เห็นคนนี้ คุณคุณคุณดิฉัน

ใครมีปัญหาเรื่องน้ำน้ำที่บ้านไม่ไหล

คุยกันจนน้ำไหลไฟ ไฟดับเลย ไฟดับ ไฟดับ
ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันหายใจทางผิวหนัง